คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ย
เขาก็ลงไปสัมผัสมาด้วยตัวเองด้วย

ที่บ้านหลังนี้มีน้องคนหนึ่งอายุสิบสามปีชื่อว่าน้องนัท
เขาบอกว่าน้องนัทจะมีอาการแปลกหลายอย่าง
อยู่ดีลักษณะคล้ายเหมือนผีนางไม้เข้าสิงร่าง

ทำท่าทางแปลกแล้วคุณไปดูนะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปว่าผู้สื่อข่าวของเราลงไปเหมือนจะไป

บ้าง ค่ะ ครับ หนูจะลุกขึ้นใช่ไหม ลุกขึ้นแต่ลุกไม่ขึ้น ครับก็ อาจจะลุกใช่ไหม จะไปไหน ไม่เท้าไม่เท้า ไม้ท้ายเขา ใกล้ๆเลย
เข้าเฟรมได้เลย ปล่อยแป๊บนึงเดี๋ยวก็ออกไปเป็นเฉพาะพระ ใครเขาถ่าย อันนี้ รู้ไหมหนู เจ้าแม่ อะไรนะ เจ้าชื่ออะไรเนี่ย

ทำไมต้องมาทำแบบนี้กับน้องอะเจ้าแม่

ไม่ทำตาม

เขาจะไม่จำเขาจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะคือคลิปต้น

แล้วไปเจอน้องทำท่าแปลกแบบนี้จริง

แต่ครอบครัวเชื่อว่าเป็นวิญญาณนางไม้

บอกให้น้องไปขอขมาพ่อปู่ฤษี

จะเรียนดนตรีไทยแต่กลับไปเลือกเรียนวิชาพละแทน อ๋อ

หมอปลาค่ะหมอปลาไปแล้วค่ะบุกไปพิสูจน์ถึงบ้านเลย
แล้วหมอปลาไปคุยกับผู้สื่อข่าวของเราและไปคุยกับน้องนัทด้วย
สอบถามเรื่องราวความเป็นมาหมอปลาให้น้องจับมือค่ะ

เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมีจังหวะที่หมอปลาให้จับมือแล้วบอกน้องนัทว่า
บีบมือแรงแรงเลย บีบแบบเต็มแรงเอาเลยครับ
คือหมอปลาก็จะต้องอยากไปดูนะว่าเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องบ้างหรือเปล่า
แล้วปรากฏว่าน้องบอกว่าน้องรู้สึกหนาวร้อนแล้วก็เหนื่อยตอนบีบมือหมอปลา
แต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่หมอปลาขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน
ไปดูตรงหิ้งที่ตั้งบูชานางไม้
แล้วหมอปลาบอกว่าไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรเลยนะ
ก็เลยเรียกน้องนัทเข้าไปพูดคุยแล้วบอกว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนัทนัทคิดไปเองนะลูก
เพราะอาจจะเป็นคนจิตอ่อนคล้อยตามคนง่าย
ส่วนที่หมอปลาเหมือนจะเหมือนจะหักเหมือนจะอะไรเนี่ย

หมอปลาเนี่ยเอาตรงนี้นะคะที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นนางไม้
ที่เขาเอามาบูชาเอามาทำลาย

นี่แหละค่ะเอามาทุบทำลายแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกน้องว่าต่อไปนี้
ให้น้องนัทตั้งใจทำสมาธิตามหลักพระพุทธศาสนา
ทุกอย่างจะดีขึ้นลองฟังเสียงจังหวะช่วงนี้หน่อยค่ะ หนูไม่มีอะไรเลย
หนูจิตเอาง่ายนะพี่ลูกรอจิตฟุ้งซ่านถ้าพี่ไปหาหมอดูสิบคนและถ้าหมอดูทักแบบดี
ลูกเชื่อหมด แล้วก็จะคอยตาม และหนูจำไว้วันนี้คนที่ปกป้องรักษาหนูไม่ใช่นางไม้
คือคนในครอบครัวหนูที่ปกป้องหนูอยู่ เข้าใจหรือยัง เออเนี่ยมาสัมผัสรูปปั้นแล้วบอกไม่มีอะไร
หลังจากนั้นหมอปลาก็เหมือนจะหักคอรูปปั้น
ใช่ หักไม่ได้ก็เอาค้อนทุบเลยล่ะ

พ่อน้องนัทบอกแบบนี้ว่าตอนนี้สบายใจแล้วนะ

เหลือแต่ว่าเดี๋ยวไปดูแลเรื่องของสุขภาพของน้อง

แล้วก็เรื่องของสภาพจิตใจด้วยตามที่หมอปลาแนะนำ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาครอบครัวเองไม่เคยปลูกฝังนะคะ

รับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันกระทบกับจิตใจของครอบครัวกับน้องเอง

น้องไม่ได้ไปเรียนเนี่ยเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะ